วันนี้วันที่สองมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะหยุดยาวไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเรางานเราจะหลุดไป นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ หยุดยาวจริงๆเลยค่ะเออ

ข่าวแรกนะคะจะพาไปดูผลโหวตนะคะจากดารา
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปกติเราจะโหวตไปถามถ่ายประชาชนนะคะ

ใช่นะคะถามดารากันเองเลยว่าจริงแล้วคุณชอบใครบ้างค่ะ
มาไล่เลี่ยงกันเลยนะคะจากคนแรก
พระเอกในดวงใจนะคะแน่นอนตกเป็นของพี่เวียสุกลวัฒน์จากผลโหวต ยี่สิบ

ไม่ใช่จากดาราทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาที่นางเอกในดวงใจค่ะยังยืนหนึ่งในใจของพี่เวีย
ก็คือเบลล่ารานีนั่นเอง

ไม่เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยฮอตจริงนะคะ
มาตามติดกันที่ดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะนี่เลยนะคะ
นอกจากแบบกวาดใจคนไทยรวมไปถึงทั่วโลกด้วยนะ
ก็คลองใจคนบันเทิงด้วยนะคะคะแนนโหวตไปถึง สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ดาวรุ่งพุ่งแรงกันบ้างนะคะปีนี้ตกเป็นของคนนี้เลยค่ะ
น้องจูนค่ะชนฤดีค่ะก็นางเอกช่องแปดนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
ก็ได้ผลโหวตคะแนน สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
เพราะว่าช่องเขาดันนะคะมีผลงานมาตลอดขึ้นมาลัยไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
มาที่สวยบาดใจค่ะดาราเขาโหวตให้กับสองคนนี้ค่ะ
คนแรกคุณอ้ำพัชราภานะคะคะแนนมา สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับใหม่ดาวิกากันเลย
ทำไมสองคนสูสีมันเฉือนกันไม่ได้เหรอพี่แจ๊ค
มันมันพอดีกันมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มากันต่อที่โอ้โหอันนี้ชอบมากเลยนะคะ
หลอกกระชากวิญญาณเบลล่าไม่ใช่ยาย่าเออนะคะผลโหวต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
กับณเดชน์คูกิมิยะนั่นเองค่ะ
หล่อกระชาก อย่างที่บอกยายาออกมาเลยนะคะ
เซ็กซี่สุดแซ่บนะคะต้องหลีกทางให้คนนี้ค่ะ
แม้จะไม่ได้สลัดผ้าลงถ่ายบงถ่ายแบบแต่ว่าลงไอจีไงจ๊ะ
เที่ยวทะเลบ่อยโอ้นะคะผลโหวตไป สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เรียกว่า สี่สิบ ยังแจ๋วจริง
คือสวยตลอดการจริงพี่อ้ำแล้วตอนนี้กำลังจะมีผลงานละคร

ส่วนขวัญใจคนบันเทิงนะคะก็มงลงสองคนค่ะ

คือเขาเป็นขวัญใจประชาชนแล้วก็เป็นขวัญใจของดารากันเองด้วยนะคะ

ปีที่ผ่านมาทำงานเพื่อสังคมแล้วก็หลายคนก็ยกย่องด้วยนะคะ
และนี่ค่ะคือผลโหวต
ก็เชียร์กันต่อไปนะคะรักใครเชียร์ใครก็ดูบันเทิงไทยรัฐ
ค่ะเพราะว่าเราเป็นกลางค่ะนำเสนอได้ทุกช่องนะคะ

เพราะเรากลัวผีนะคุณผู้ชมค่ะ